คุณผู้ชมคะทีนี้เรามากันที่กรุงเทพกันบ้างไหมคะ

หลายคนไปจับจองพื้นที่โอ้โหสนุกสนานขนาดไหน
เดี๋ยวจะไปติดตามนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณบอมอภิวัตรายงานสดมาค่ะ

เป็นการจัดคอนเสิร์ตเขาดาวน์ผ่านทางออนไลน์นะครับ
โดยจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นถนนราชดำริ
ที่วันนี้มีการปิดถนนเพื่อบรรจุเป็นลานคอนเสิร์ตนะครับ
บรรจุคนที่จะเข้าชมคอนเสิร์ตได้มากกว่าครึ่งแสนนะครับ
โดยตอนนี้ด้านหลังเวทีผมนี้
เป็นการแสดงคอนเสิร์ตของโบกี้ไลออนนะครับ
โดยในคืนนี้จะมีศิลปินชั้นนำของไทยเอง
รวมถึงศิลปินระดับโลกมาแสดงที่เวทีแห่งนี้ด้วยครับ
บรรยากาศงานเขาดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิล
แลนด์มาร์คสำคัญของไทยในปีนี้
เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์เขาดาวน์ที่ดีที่สุดตลอดการ
ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวอร์
หลังจากที่ห่างหายไปนาน สาม ปีเพราะโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยในคืนนี้จัดใหญ่จัดเต็ม
ศิลปินชั้นนำของไทยเอง
รวมถึงศิลปินระดับโลก
ซึ่งบอกได้ว่าบรรยากาศเนี่ย

เข้ามาร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถึงเวลาตีหนึ่งของคืนนี้กันเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าวันนี้ก่อนถึงช่วงเวลาคอนเสิร์ตนะฮะ

มีการจัดตกแต่งสถานที่อย่างสวยงาม
ให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้เก็บภาพความทรงจำ
สุดประทับใจในวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ได้มีการเปิดประตูสำหรับเวทีกลาง
คนที่มาร่วมงานต่างพากันวิ่งเข้ามา
จับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีกันอย่างอลละหมานนะครับ
โดยเราได้พูดคุยกับหนึ่งผู้ที่มาร่วมงาน
บอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจมาก
หลังจากที่หยุดไป สาม ปีในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
ตนรู้สึกอัดอั้นมากนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจที่มาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
เพื่อที่จะมาชมคอนเสิร์ตศิลปินที่ชอบ
และจะมาเก็บโมเมนต์แห่งความสุข
เวลาที่เราต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เอออันนี้เดินทางมาจากที่ไหนฮะ ตั้งใจที่จะมาร่วมงานเขาดาวที่นี่เลย เพราะอะไรถึงอยากมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยฮะ สุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เออนครปฐมค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เออก็ศิลปินค่ะมีศิลปินที่อยากมาดู
คาดว่าวันนี้จะอยู่จนจบงานนับถอยหลัง

สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัย

เพราะว่ามีกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
และอาสาสมัครรวมกว่า สองพัน นาย
ที่จะคอยดูแลรักษาความปลอดภัย
บริเวณที่จัดงานแห่งนี้

การดื่มสุราและการป้องปรามเหตุต่าง

กับผู้ร่วมงานอย่างต่อเนื่อง

จะสามารถจุคนได้เพียงสี่หมื่นคนเท่านั้น
ได้มีการปิดเส้นทางการจราจร

ตั้งแต่แยกราชประแยกราชประสงค์ถึงแยกประตูน้ำนะครับ
อย่างไรก็ตามประชาชนที่ต้องการเดินทางมาร่วมงาน
สามารถเดินทางมาร่วมงานได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงตีหนึ่ง
หรือว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางก็ได้
ส่วนผู้ใดที่ใช้รถส่วนบุคคล

ถนนสารสินถนนพระรามที่หนึ่ง

ถนนเพลินจิตถนนอังรีดูนัง
ถนนสุขุมวิทย์และถนนพญาไทยครับ

เพิ่งได้จบลงไป แต่ว่ายังจะมี
ศิลปินชั้นนำที่จะมามอบความสุข

ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันนี้

คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ที่บ้านอยากจะมาร่วมงาน
ก็สามารถเดินทางมาได้ตั้งแต่ตอนนี้
ถึงเที่ยงคืนแล้วก็ลากยาว

อภิวัตสุยานางรายงานสดจากลาน
ทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครครับ